สถานการณ์ในขณะนี้มันไปอยู่จุดไหนแล้วอาจารย์
มันอยู่ที่ คลื่นใต้น้ำที่กำลังจะปะทุในระลอกที่สาม
ระลอกที่สาม ครับระลอกแรกก็สุดสัปดาห์

การโจมตีอิสราเอลอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน
ก็รอบนั้นก็จบไปด้วยความสูญเสียเป็นพัน

ต้องถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องเรียนรู้ใหม่นะครับ
แล้วที่สองอิสราเอลโจมตีกลับทางอากาศ
แล้วก็ปราบปรามกลุ่มฮามาสที่หลงเหลืออยู่ข้างนอกฉนวนกาซ่า
แล้วปิดล้อมฉนวนกาซ่าตัดน้ำตัดไฟ
ตอนนี้คนหลายแสนคนกำลังวุ่นวายมาก
นี่ละลอกที่สองก็ยังยังสู้รบอยู่นะครับ
รวมทั้งกลุ่มสมทบ ฮามาส

ทางการเมืองตั้งรัฐบาลเอ่อ

ตั้งคณะมนตรีที่จะพร้อมรบใหม่นะครับขึ้นมานี่คือสถานการณ์ในช่วงที่สอง
ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่แล้วสหรัฐก็ทยอยเอากำลัง

นะครับแล้วก็มีความเคลื่อนไหวนานาชาติเต็มไปหมด

ช่วงที่สามก็จะเป็นช่วงที่อิสราเอลเนี่ยจะตัดสินใจเข้าไป
ค้นหาและทำลายเป้าหมายนะครับ
ทั้งในฉนวนกาซาและที่ต่างๆนะครับ
ซึ่งช่วงนี้คนกำลัง เป็นกังวลกันมากว่า

ก็ไม่อยากพูดให้ครอบครัว
เขากังวลยังมีโอกาสนะครับ
มีเวลาที่จะเจรจาออกมาในช่วงที่สามนะครับ
แล้วก็หลายประเทศก็แทรกแซงอยากจะให้ ชะลอ
อยากจะให้ยุติอยากจะให้พูดคุยกัน

เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยเขามีนโยบายตาต่อตาฟันต่อฟัน

ตอนนี้เขาก็ปลดเงื่อนไขของการลบให้กับทหารหมดแล้ว
เขาระดมทหารมาหลายแสนแล้วก็ปลดเงื่อนไขเขา
เขาบอกว่าที่โจมตีเขาเป็นการก่อการร้าย
เป็นการฆ่าผู้หญิงฆ่าเด็กตัดหัวตัดคอนะครับ
ต่อไปเนี่ยเวลาเขาทิ้งระเบิดเขาทำสงคราม
ใครจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องสงครามแล้ว

ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นระลอกที่สาม
ซึ่งขณะนี้กำลังเร่งทำงานกันอยู่หลายฝ่ายนะครับ

แล้วขณะนี้ หลายฝ่ายก็เอาอพยพคนออกมาเป็นหลายพันแล้วนะครับ

แล้วก็กำลังกดดันให้มีการเจรจานะครับ
กำลัง หลบเข้าที่กำบังนะครับ
สหประชาชาติก็เป็นกังวลมากว่า
คนในฉนวนกาซ่าตอนนี้ก็
หนีออกไปอยู่ในบังเกอร์ที่ปลอดภัยขึ้น
ซึ่งมันก็จะยากอีกหลายแสนคน
น้ำไฟอาหารแทบจะแทบจะไม่มีตอนนี้

คือขณะนี้ก็กำลังดูว่า
จะทำอะไรกันได้บ้างนะครับหลาย ๆ ประเทศรวมทั้งประเทศไทยซึ่งกลายเป็น
คู่กรณีโดยตรงเพราะว่าเรามีคนไทย จำนวนมากที่เสียชีวิตไปถือว่า
มากที่สุดในบรรดาคนที่เสียชีวิตที่เป็นแรงงานนะครับ ไม่ วันนี้ก็
นับชาวอิสราเอล ตามตัวเลขล่าสุดเมื่อเช้าก็ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหยุดตรงไหน
ใช่ไหมครับท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดถูกต้องว่า
ความปลอดภัยของคนไทยสำคัญที่สุดนั่นคือเป้าหมาย
แล้วเราต้องขยับเข้าไปสู่เป้าหมายตรงนั้นให้ใกล้ที่สุด ครับ
คือเอาคนไทยออกมาถ้าออกมาจากฉนวนกาซ่าไม่ได้

ก็ต้องขยับไปในที่ที่เป็นบังเกอร์ที่ปลอดภัยขึ้นซึ่งมีนะครับ
ในฉนวนกาซ่าเราต้องใช้ความสัมพันธ์พิเศษนะครับ
ขยับคนไทยกลุ่มนี้เข้าไปเลย ทั้งหมดเหล่านี้ก็
ผมคิดว่านาฬิกามันเดินไปเร็วมากนะครับ
ก็เวลาก็อาจจะน้อยลงนะครับแล้วก็อิสราเอลเองก็ดูแล้วเนี่ย
น่าจะตัดสินใจที่จะเข้าไปปฏิบัติการเพราะเป็นโอกาส
แต่หลังจากนี้แล้วคงจะยากแล้วเพราะว่าสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะ
ต่างชาติก็จะเข้ามาแทรกแซงตุรกีซาอุดิอาระเบียอิหร่านนะครับ
ก็จะเข้ามาเพื่อที่จะกดดัน ปกป้องแต่ละฝ่ายแต่ละแต่ละพวกตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ยังมีเวลาแต่เวลาน้อยแล้วการทำงานของเราต้อง
แล้วก็ต้องเร่งนะครับ แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับโลกเองตอนนี้ก็เริ่มเป็นกังวลแล้วว่าราคาพลังงาน อิสราเอลเนี่ยเป็นผู้ผลิตพลังงานรายใหญ่ใน
ภูมิภาคตะวันออกกลางในแง่ของแก๊สธรรมชาติ
ตอนนี้ท่อรั่วท่อ โดนปิดเพราะว่ากลัวแท่นเจาะโดนขีปนาวุธนะครับ
เพราะฉะนั้นน้ำก๊าซธรรมชาติที่ส่งให้กับประเทศอารับเนี่ย
ราคาขึ้นเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับแล้วก็มันก็กระทบกับน้ำมันด้วย
อันนี้มันก็กลายเป็นผลพวงของลูกโซ่นะครับต่อไปซึ่งหลายคนก็ไม่ทราบว่า
จริงอิสราเอลเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติคล้ายๆกับอ่า
ตะวันออกกลางนะครับเรื่องเหล่านี้ก็จะกระทบกันหมด
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ